การนำเสื้อผ้าเก่ามาย้อมสีดำ

ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามหลักปรัชญา

ซึ่งทางด้านของกรมหม่อนไหมก็ได้มีการ
เปิดให้บริการย้อมสีผ้าฟรี
ไปตลอดจนถึงเดือนตุลาคมนี้นะครับ

คุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ครับ ประชาชนต่อแถวลงทะเบียนเพื่อนำเสื้อผ้าที่มีอยู่มาใช้บริการย้อมผ้าสีดำที่กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นบริการที่ร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนบริการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติและสีเคมีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนให้ทุกคนมีโอกาสสวมใส่ชุดไว้ทุกข์เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาท
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

มีการสาธิตย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ
โดยศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาหม่อนไหม

ที่เป็นสมุนไพรจากไม้ยืนต้น

ผ้าลินิน และผ้ายืดทั่วไป แต่ว่าเราจะเอานำภูมิปัญญาตรงนี้มาก็คือเผยแพร่เผยแพร่เผื่อว่า บางภาคมีมะเกลือแต่ว่ายังไม่รู้ขั้นตอนวิธีการทำนะคะก็เลยมาเป็นการสาธิต

ให้นำผลมะเกลือมาตำให้แตก

ต่อผ้า หนึ่ง กิโลกรัม น้ำยางจากมะเกลือ
น้ำไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงจะสามารถนำไปตากแดดได้ค่ะ นำผ้ามาจุ่มน้ำผสมมะเกลือวันละสามครั้ง
จุ่มโครนเพื่อช่วยให้สีติดทนมากขึ้น

แต่หากต้องการวิธีที่รวดเร็วกว่า
สามารถใช้สีเคมีที่ได้มาตรฐานอย่างผงสีแอซิด
สำหรับย้อมเส้นผ้าไหมและไนลอน
นำไปผสมน้ำต้มให้ได้อุณหภูมิพอเหมาะ
และจุ่มผ้าลงไปจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
นำมาผสมกับเกลือและด่างต้มในน้ำเดือด
สามารถย้อมผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติได้ใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีค่ะ
ผู้ที่จะนำผ้ามาย้อมที่กรมหม่อนไหมจำกัดจำนวน ห้า ชิ้นต่อหนึ่งคน
โดยหลังจากนำผ้าส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วรอเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ก็สามารถมารับผ้าคืนได้ที่จุดส่งย้อมค่ะ
ท่านจะนึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงฉะนั้นอันนี้ค่ะตรงประเด็นที่สุด
ก็ได้เห็นแล้วก็ดีใจที่ภาครัฐนะให้ความสำคัญต่อประชาชน
ก็ให้บริการตรงนี้พี่ดีใจนะคะว่าให้บริการอย่างทั่วถึง
เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระได้ดีเลยครับ
เพราะคนมีเสื้อผ้าเก่าก็สามารถที่จะเอามาย้อมใส่ได้ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสีดำสีอะไรเข้ามาย้อมเป็นเป็นสีดำได้ครับ
จากบริการย้อมผ้าฟรีแล้ว
ยังมีการแจกจ่ายริบบิ้นสีดำให้แก่ประชาชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
โดยสามารถมารับบริการได้ทุกวันตลอดทั้งเดือนตุลาคม
ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งที่กรมหม่อนไหม
ซึ่งตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน
สำหรับประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด
สามารถรับบริการได้ที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ทั่วประเทศค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน